คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ใครจะไปเชียงใหม่อยากให้ดูเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี
เพราะว่าเขานำคลิปนี้มาเตือนภัยกัน
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณแยกรินคำระมัดระวังหน่อย
เพราะว่ามีนักศึกษาเขาเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ
ขับรถมาดีจู่มีผู้ชายที่ไหนไม่รู้
วิ่งมาตัดหน้ารถคล้ายจะให้ถูกรถชนนะคะ
โชคดีเขาบอกเขาหลบได้ทันนะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูตามกันไปรถเก๋งสีดำข้างหน้าขับมาดีๆนะ

เนี่ยค่ะจังหวะนี้นะคะมาทางด้านขวาค่ะ
ไม่รู้มาจากไหนแหละผู้ชายคนนี้วิ่งมาตัดบริเวณหน้ารถ
ขับมาเพียงแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
แล้วเขาก็สงสัยว่าผู้ชายคนนี้วิ่งมาจากไหน

ก็เลยนำภาพที่บันทึกเอาไว้ได้เนี่ยมาโพสต์ลงในกลุ่มลูกช้างมช.
ต่อมามีการออกมาพูดมาบอกกันนะคะว่าผู้ชายคนนี้ทราบมาว่ามีอาการทางจิต
แต่ยังไงก็อยากให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้หากินกันแบบนี้เหรออะเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้พร้อมข้อความนะคะ
แล้วก็บอกพี่กัดไว้ว่าเมย่าเวลา สิบเอ็ดจุดสี่สี่ น.นะคะ
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้สื่อข่าวลงไปพื้นที่เลยนะคะ
ไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของคลิปนะคะ
เขาชื่อว่านายนัทพงศ์สุยะอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปีสองคณะนิติศาสตร์
เล่าค่ะเจ้าตัวบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาตามถนนห้วยแก้ว
ก่อนจะมาเลี้ยวที่แยกรินคำหน้าห้างเมย่า
ตอนนั้นนะคะจากคลิปกล้องหน้ารถจะเห็นว่ารถเก๋งสีดำเนี่ย
เขาขับนำหน้าไปก่อนแล้วจู่ก็มีผู้ชายเนี่ย
วิ่งมาจากถนนฝั่งขาเข้าแยกรินคำตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด
แล้วมีจังหวะหนึ่งหยุดมองเข้ามาที่รถนะคะ
เหมือนจะพยายามให้รถชนโชคดีเขาบอกเขาขับมาช้า
ไม่อย่างนั้นชนแน่แน่เขามองว่าเรื่องนี้ไม่ปกติแน่นอนค่ะ
เพราะว่าคนเราหากจะข้ามถนนจะไม่ข้ามแล้วก็ไม่กระทำแบบนี้
คืออย่างนี้เหมือนตั้งใจให้รถชนมากกว่านะคะ ผมกำลังจะออกจาก
มหาลัยกลับบ้านนะครับก็กำลังขับรถอยู่ดีๆครับก็พอไปถึงแยกดินคำปุ๊บกำลังเลี้ยวซ้ายก็อยู่ดีก็มีชายแปลกหน้าครับเหมือนกับวิ่งเข้ามาหารถผมนะครับก็เลย ผมก็เลยหลบทันนะครับก็เลยรอดจากเหตุการณ์นั้นพอดีครับ หลังโพสต์นี้ปรากฏออกไปมีคนเนี่ยทักข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
มาบอกกับเขาว่าชายคนดังกล่าวเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เขาเคยเป็นนักธุรกิจย่านนิมมานเหมินต่อมาประสบปัญหาเศรษฐกิจก็เลยเครียด
แล้วก็มาก่อเหตุลักษณะแบบนี้คือคนที่ประสบเหตุเขาบอก
ยังไม่ปักใจเชื่อนะเดี๋ยวอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดหน่อย
จริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาป่วยจริงหรือเปล่านะคะที่จริงก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
เพราะว่าหากไปทำแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ เขาโชคดีเข้ามาไม่เร็วไง
ก็เลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะอะก็เลยอยากนำคลิปนี้มาเตือนภัยใครที่ผ่านไปแถวนั้นด้วยนะคะ